มีอะไรบ้างไหมคะที่เราเราเสนอโรงเรียนได้
ลองเสนอลองแทนใจเขาดูว่าอะไรบ้างที่น่าจะยอมรับร่วมกันได้
ให้นักเรียนสามารถแสดงออกได้โดยใช้สิทธิเสรีภาพของตัวเองที่มี ใน ในกรอบของกฎหมายค่ะ
แล้วในส่วนของการให้คนที่บังคับใช้กฎหมายอย่างตำรวจเข้ามาในโรงเรียนนี้รับได้ไหม
ถ้าจุดประสงค์ที่ต้องการเข้ามาเพื่อดูแลความเรียบร้อยและไม่คุกคามนักเรียนที่แสดงออกอย่างนั้นก็โอเคค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามาในทางที่ต้องการที่จะให้นักเรียนไม่ห้ามนักเรียนแสดงออกหรือว่าเข้ามาเพื่อเพื่อข่มขู่หรืออะไรประมาณนี้

ทีนี้พี่ลองพูดจากอีกแบบหนึ่งบ้างนะคะ
คือในแต่ละโรงเรียนหรือจริงแต่ละหน่วยของสังคมเนี่ยจะมีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยร่วมกันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่มีในแต่โรงเรียนก็คือพยายามจะไม่ให้เกิดบรรยากาศที่จะไป บังคับฝืนใจให้คนที่ไม่ได้คิดเหมือนกลุ่มแสดงออกต้องแสดงออกถูกไหม
เพราะอันนี้เริ่มเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงใช่ไหมคะอ่า
ทีนี้มาที่มินค่ะมินมีข้อเสนออะไรบ้างไหมคะ
หรือออกเดี๋ยวก่อนมีคำอธิบายไหมที่รายละเอียดปีกย่อยในข้อเสนอสามข้อใหญ่ๆของเวทีหลักๆเนี่ยนะคะ
มันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกจำนวนมากที่สร้างความไม่สบายใจ
อยากอธิบายไหมว่าจริงแท้จริงแล้วที่แสดงออกกันในโรงเรียนมันแค่ไหนกันแน่
จริงพูดยากคือเราไม่รู้ว่าในแต่ละคนแต่ละโรงเรียนเนี่ยคือถ้าเกิดว่าในโรงเรียนเราจะเห็นว่าเด็กแสดงออกเป็นสัญลักษณ์มากกว่า
ซึ่งไอ้มันเป็นสัญลักษณ์ก็คือเราจะไม่เข้าใจเราจะ มันสามารถตีความ meaning ได้เยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงในสังคมอย่างเงี้ย meaning ของการเรียกร้องในจุดๆนี้ก็มีอยู่หลายกลุ่ม
บางกลุ่มก็มีข้อเรียกร้องแบบหนึ่งบางกลุ่มก็มีข้อเรียกร้องแบบหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วสิ่งเดียวที่ทุกคนอยากจะมีร่วมกันน่ะก็คือประชาธิปไตย ใช่อันนั้นก็คือจุดยึดร่วมกัน
ก่อนปิดท้ายที่อาจารย์กล้าศักดิ์ค่ะมินขอข้อเสนอหน่อยได้ไหมแบบไหนที่เหมือนกับลองคิดแทนโรงเรียนถ้าเราเป็นโรงเรียนอะ
ก็ง่ายๆเลยครับอ่านกฎหมาย เรามีกฎหมายอยู่แล้วคือ ไม่ต้องพูดว่าเป็นโรงเรียนหรือเป็นนักเรียนหรือเป็นอะไรเลยพูดว่าเนี่ยเป็นประชาชนเหมือนกันทุกคนน่ะ ทุกคนต้องเคารพกฎหมายเรามี เรามี กระดาษปึกเนี้ยในการ ที่จะยึดทุกคนไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีใครละเมิดใครเพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนอ่านกฎหมาจ้า อ่าค่ะ ค่ะอืม ค่ะ ยเคารพกฎหมายเราเคารพกฎหมาย

ของคนที่เคยอยู่ในโรงเรียนมาเป็นครูมาสี่สิบกว่าปีเนี่ยนะ คืออยากให้ในประเด็นนี้เนี่ยอยากให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย มีแนวปฏิบัติ ที่เป็นของกระทรวงที่เป็นแนวปฏิบัติเชิงนโยบายเนี่ยออกมาว่าเรื่องนี้ กรณีที่นักเรียนลูกๆจะออกมาในโรงเรียนเนี่ยออกมาเป็นแนวปฏิบัติเหมือนกับแนวปฏิค่ะ บัติเรื่องการรับนักเรียนอะไร
นะฮะเสร็จแล้วก็ ส่งมาเขตพื้นที่เขตพื้นที่ก็มาปรับบริบทเพราะว่าทุกโรงเรียนเนี่ยคุณจอมฝันบริบทของโรงเรียน สองพันสามร้อยห้าสิบ กว่าโรงเรียนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน จะไปตัดเสื้อใส่ทีเดียวเหมือนกันหมดพร้อมกันตัวเดียวมันไม่ได้

กระทรวงสาธารณน่าจะมีหลังหลังพิงให้กับ
ได้ดำเนินการด้วยความสบายใจ
และอย่างที่ลูกบอกว่าไม่ผิดกฎหมายด้วย
แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องลูกเอง
ผมว่ามันสามารถที่จะดำเนินการได้

ถ้าเป็นผมอยู่ยุคนี้ผมก็หนักใจว่าเราเป็นเหมือนกับอยู่ในระดับพื้นที่
อยากให้หน่วยเหนือเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยชัดเจนว่าแนวปฏิบัติจะเป็นยังไง